จะพาคุณผู้ชมไปดูการเลี้ยงตั๊กกะแตนขายบ้างคุณชนะ

เลี้ยงไว้นะโอ้โหรายได้ดี
ดีแค่ไหนแล้วเราจะเลี้ยงบ้างได้ไหมตามไปดูหน่อยค่ะ
นี่เลยฟาร์มเลี้ยงตั๊กกะแตนปาทังก้า

หมู่หกตำบลไพรอำเภอลำธเมียนชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ใครก็ฮิตเลี้ยงนะมันสร้างรายได้ดี
แล้วไอ้ไข่ไข่ตั๊กกะแตนเนี่ยโอ้โหกิโลเป็นหมื่น
เนี่ยเขาบอกว่าเอามาเลย
มาใครสนใจอยากจะเลี้ยงตั๊กกะแตนมาเลยค่ะ
ที่นี่เปิดให้คำปรึกษาแนะนำให้ความรู้และสาธิตวิธีการเลี้ยงตั๊กกะแตนป่าทังก้านะคะ
ผู้ใหญ่บ้านอุดรประสงค์ใด
บอกว่าเลี้ยงตั๊กกะแตนปาทังก้าพันโมจีนค่ะ
เลี้ยงไว้เพราะว่าพันธุ์นี้มันเลี้ยงง่ายโตไว

ผู้ใหญ่ใจดีบอกค่ะอธิบายให้ฟังนะคะว่า
จากการใช้มุ้งหรือตาข่ายโปร่งแสงที่มีอากาศถ่ายเทเนี่ย
เอามาล้อมเห็นไหมทำเหมือนเป็นโรงเรือน
แล้วตั๊กกะแตนก็อยู่ข้างในนั่นแหละมันจะเติบโตอย่างรวดเร็ว
ซึ่งตั๊กกะแตนเนี่ยมันเป็นแมลงที่มีศัตรูนะคะ
มันมีศัตรูอย่างมด
สัตว์ปีกแล้วก็สภาพอากาศที่มีความชื้น

ถูกต้องดังนั้นต้องควบคุมให้ดีนะคะ
มันเนี่ยนะจะชอบอยู่กลางแจ้ง
เวลาฝนตกเนี่ยจะต้องมีผ้าพลาสติกมาคุมหน่อย

หรือว่าแผ่นยางพาราเอามาคุมทำเป็นหลังคา
เห็นเขาบอกว่าตั๊กกะแตนมันเป็นสัตว์กินพืชจำพวกย่า
ไอ้สิ่งเหล่านี้เอามาป้อนเป็นอาหารให้มันได้
อย่ากินใบตองเลยใบตองน่าสงสาร

คนละใบตองไม่ใช่หมายถึงคุณ

อย่างนี้น้องใบตองคุณชิสา

ระยะเวลาในการเลี้ยงเนี่ยยี่สิบห้าถึงสามสิบวันเท่านั้น

แล้วตัวตั๊กกะแตนมันขายได้ราคาดี
ราคาดีด้วยใช่ไหม สี่ร้อยห้าสิบถึง

ไข่อันนี้แพงมาก
ราคากิโลกรัมละหมื่น
นั่นหมายความว่าขีดละพัน

จะมามุก ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวขีดละพัน
สิบขีดก็หมื่นไง

แล้วเขาบอกอย่างนี้ช่วงแรกที่เลี้ยงนี่นะคะ

ทดลองเลี้ยงเดือนแรกมีรายได้ไปเลยสี่หมื่นกว่าบาท

ทุกหมู่บ้านหันมาเลี้ยงตั๊กกะแตน
แล้วก็มาสาธิตการทอดรวมถึงการปรุงแล้วก็ให้ผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่ที่ไปลงพื้นที่ดูเนี่ย
ได้ชิมดู เห็นแบบนี้นึกถึงอะไรนะ

อ๋อน้ำเก๊กฮวย เกลือ น้ำเก๊กฮวยก็ได้ แล้วแต่ชอบ เออแล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบ
แต่ว่านี่เป็นซุปเปอร์ฟู้ดนะเดี๋ยวนี้นี่บรรจุกระป๋องส่งขายต่างประเทศด้วยซ้ำไป
ตั๊กกะแตนทอดนี่แหละเป็นอาหารเปิดโลกสำหรับผมในการทานแมลงทอด
คุณเด็ดขาออกป่ะ เออต้องทำป่ะ เด็ดปีก ทำทำเด็ดปีกออก
แต่ขาเนี่ยเคี้ยวไปตอนแรกรู้เรื่องเลย เออแทงคอ